หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้มีพิธีศพของครูสาวที่ถูกฆ่าปาดคอไปแล้ว
ในวันนี้ก็ได้มีการขึ้นป้ายไว้อะไรที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นที่เกิดเหตุส่วนความคืบหน้าของคดีในวันพรุ่งนี้
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็จะแถลงผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อพิสูจน์ทราบว่าถูกกระทำชำราวด้วยหรือไม่นะครับ
ขณะที่ครอบครัวของผู้ต้องหาก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
บ้านที่ถูกปิดเงียบไม่มีใครอาศัยอยู่
หลังครอบครัวพ่อและแม่ของนายชาตรีร่วมสูงเนิน
เลิกรากันไปและแยกไปมีครอบครัวใหม่
นายชาตรีจึงกลับไปนานครั้ง
และครั้งล่าสุดคือหลังจากที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้าง
จนเสียชีวิตภายในห้องเช่าในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
โดยแวะเข้าไปเอาสิ่งของบางอย่าง
ก่อนที่จะกลับไปที่ห้องเช่าแล้วถูกตำรวจควบคุมตัว
คนหนึ่งเล่าว่าพ่อและแม่ของนายชาตรีแยกทางกันตั้งแต่ลูกชายอายุได้เพียงขวบเศษเขาจึงอยู่กับแม่ก่อนที่แม่จะแยกไปมีครอบครัวใหม่
โดยฝากลูกชายไว้กับญาติก่อนจะรับไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดลบบุรี
หลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก
นายชาตรีจึงกลายเป็นคนเงียบครึ้มไม่ค่อยพูดจา
และหากถูกตักเตือนและไม่พอใจจะเดินหนี
กระทั่งโตขึ้นก็เริ่มเห็นพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับภรรยา ยังไงบ้างคะ ตอนนั้นเด็กก็ไม่ค่อยพูด เงียบเป็นคนไปไปของมันเรื่อยๆเรื่อยเฉยไปเรื่อยๆแต่ไม่พูดหรอก ทำไมอะไรมันไม่ถูกใจมันก็ มันเดินหนี ไม่พอใจก็โยนของทิ้งก็เดินเดินไปเลย ไม่พูดแรงตอนนั้นก็เขาได้เมียคนนึงนี่เขาไล่ตีเมียที่ผมไล่ตีอะเขาได้เมียเขาก็ผมก็ห้าม
ห้ามเลยเขาไม่ฟังมาหาผมยุ่งกับเมียเขาผมไม่ได้ยุ่งกูห้ามนี่มันมาให้มึงตีกันมาให้มึงด่ากัน หลังเกิดเหตุคดีสะเทือนใจสังคม ครอบครัวและญาติต่างรู้สึกเสียใจ
เพราะก่อนหน้านี้นายชาตรีก็เคยก่อเหตุมาแล้ว
โดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะก่อเหตุซ้ำรอยอีก
บางทีมันบอกว่าเออมาให้คนนั้นไปคนนี้ไปให้ไปเยี่ยมเขาบอกว่าไม่ไปแล้วเขาไม่มีเวลาไปเขาทำงานเขาจะไปยังไง แต่แม่เขาน่ะ ไปมั้งไปไปบางครั้งก็เปล่าไม่รู้แม่เขาอะ มันก็มันก็คิดมันก็เสียใจเหมือนกันนะมันทำกับเขา
ถ้าเขาทำกับเราเราก็เสียใจเหมือนเขาแหละ
จากข้อมูลประวัติผู้ต้องขังของกรมราชธรรม
นายชาตรีเคยต้องโทษในคดีข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โดยครั้งนั้นสารตัดสินจำคุกสองปีระหว่างถูกคุมขัง
มีความประพฤติเป็นนักโทษชั้นดีจนถูกเลื่อนขั้นเป็นนักโทษชั้นดีมาก
ก่อนได้รับการลดโทษเหลือจำคุก หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน หก วัน
โดยพ้นโทษเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ซึ่งตามระเบียบกรมราชธรรมหากผู้ต้องขังที่ก่อเหตุกระทำผิดซ้ำ
จนต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกภายในห้าปี
จะถูกจัดเป็นนักโทษชั้นเลว และจะไม่ได้รับการลดวันต้องโทษอีก
นายชาลีแจ่มแสงรักษาการผู้บัญชาการเรือนจำ
จังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่ามาตรการรักษาความปลอดภัย
และดูแลผู้ต้องขังรายนี้ นอกจากการจัดแยกไปคุมขัง
รวมกับนักโทษชั้นดีอีกเจ็ดคนยังติดกล้องวงจรปิด
และจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจทุก ยี่สิบ นาที
รวมทั้งยังมีนักสังคมสงเคราะห์ของเรือนจำ
เข้าไปช่วยดูแลสภาพจิตใจและสอบปากคำเกี่ยวกับพื้นฐานครอบครัว
เพื่อรวบรวมเป็นข้อมูล ซึ่งเบื้องต้นพบว่านายชาตรี
มีความวิตกกังวลเป็นห่วงแม่ที่อาจได้รับผลกระทบจากสังคม
สืบเนื่องจากการกระทำของตัวเอง ขณะที่วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมแพทย์นิติเวชเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันแถลงผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ศพ
ของเหยื่อเพื่อพิสูจน์ว่าถูกกระทำชำเราด้วยหรือไม่ ซึ่งหากผลตรวจพบว่ามีการกระทำชำเรา
จะทำให้ข้อกล่าวหาในสำนวนส่งฟ้องถูกเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาทันที
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน